จากว่าล่าสุดกรมส่งเสริมการเกษตรจะผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางของตลาดในการเพาะพันธุ์ไม้เหล่านี้ของโลก
แล้วก็จะส่งออกไปต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ทางด้านของนายระพีทัศน์อุ่นจิตภัณฑ์ครับรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร
ก็เป็นการเปิดมุมมองแล้วก็ต่อยอดให้ภาคการเกษตรของไทย
ซึ่งที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่าการส่งออกพันไม้กลุ่มนี้มีมูลค่าเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยหลายพันล้านบาทครับ
แล้วตลาดโลกเองยังมีความต้องการอีกมากก็จะเร่งผลักดันส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นปลูกมากขึ้น
ให้ผู้ประกอบการนั้นปลูกมากขึ้นแล้วก็ส่งออกมากขึ้นนะครับ
ทางด้านของนายสรรพสิริชาวานิชนะครับเป็นผู้จัดงานก็บอกว่าไทยเองมีจุดแข็งครับในการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์พืชได้ดีแทบทุกชนิดเลย
แล้วก็สามารถเป็นแหล่งวัตถุดิบฐานการผลิต และก็ศูนย์กลางการค้าได้นะครับ แล้วก็การจัดงานนี้นอกจากเป็นการจัดแสดงศักยภาพของภาคการเกษตรไทยแล้ว ก็เป็นโอกาสดีในการขยายตลาดครับ